คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่มะนาวสอนสินกันบ้างดีกว่านะคะ
หลังจากที่กลับมาอยู่เมืองไทยบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ย
เดินหน้าทำกิจกรรมเพื่อสังคมอย่างเต็มที่นะคะ
โดยเฉพาะการให้ความช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องทางภาคอีสานนะคะ
แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายโครงการค่ะที่เธอตั้งใจทำ

พานักกีฬาคนสนิทอย่างตองกวินมาร่วมโปรเจกต์ด้วยนะคะ
ส่วนข่าวลือที่ว่านางเอกสาวรสเปรี้ยวทำรักพ่อแม่พีชพัชระล่ม
เจ้าตัวเคยเคลียร์สั้นผ่านคลิปไปแล้ว
รอบนี้มายืนยันกันชัดอีกครั้งว่าข่าวมั่วร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
หนูว่าก็คงสนุกสนานของเขา
แต่คือเหมือนแบบเขาก็เพราะว่ามีโปรยมาไง

ตอบ ตอบพันธรรมดา ทั้ง ลักษณะรสชาติ
นู่นนี่นั่นอะเนาะ เออ ใช่ เกือบแล้วแต่เสียดายหน้าใหม่เนี่ยไม่ใช่เรา มีเฉียดบ้างไหมคะใกล้ชิดกับครอบครัวนั้นบ้าน แทบจะไม่เฉียดเลยค่ะพี่ แทบจะไม่เฉียด ไม่เลยค่ะไม่ไม่ไม่ไม่ เออ
ไม่รู้จักเลยค่ะ ใช่เราแค่เดินห้างเราก็เป็นตัวเล็กๆใน แค่เดินห้างอะเนาะ
ไปเดิน ไม่ไม่อยากไปเครียดมากกว่า
เพื่อนสนิทอะนะเขาไม่รู้เลยด้วยซ้ำ
แต่เราเองก็แบบเหมือนแบบก็ส่งไปบอกนิดนึงว่า
เขาก็เป็นเพื่อนสนิทแบบนี้กันมาตั้งนานแล้วพร้อมที่จะรับรู้พร้อมที่จะอยู่เคียงข้าง